ไปพบกับญาติของนี่ไงหมอปลา

เท้าถีบพังรูปปั้นไก่เจ้าพ่อคำใสสำนึกผิด

ตำรวจดอกคำใต้จับได้แล้ว

เจ้าตัวสารภาพสิ้นนะฮะบอกเมาหนักทำในสิ่งที่ไม่สมควร
พร้อมขอโทษทุกคนนะฮะจะเร่งซ่อมให้กลับสู่สภาพเดิม
เมื่อวานนี้นะครับพันธุรกิจเอกสมานจิตบุญ

ได้มีการนำกำลังเข้าควบคุมตัวนายวีรพันธ์ปัญญา
อายุสามสิบสองปีเป็นชาวอำเภอดอกคำใต้
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพและขอเข้ามานะครับ
ภายหลังก่อเหตุทุบทำลายรูปปั้นไก่หรือเจ้าพ่อคำใส
บริเวณปากทางเข้าบ้านจำไก่
อยู่ที่ตำบลดอนศรีชุมนะครับอำเภอดอกคำใต้
โดยใช้เท้าถีบทำลายรูปปั้นไก่จนพังเสียหายเลย

มีภาพวงจรปิดจากที่ไหนหรือใครถ่ายไว้
เอ้าไปไหนลูกหายมาแล้ว

เมาก็ดูเดินตรงดีนะ

ไก่อย่างนี้นะเข้าไปไหว้นะนี่นะ

ก็เลยเดินข้ามไปทำลายรูปปั้นไก่อีกฝั่งก่อนขับ
รถยนต์หนีไปทางบ้านจำไก่นะครับเขาบอกว่ากล้องวงจรปิด
ได้มีการจับภาพได้อย่างชัดเจนอย่างที่เห็นไปนะครับต่อมานะครับ
ผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ชาวบ้านได้คลิปดังกล่าว
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจนะครับให้เร่งนำตัวมาดำเนินคดี
พระรูปปั้นไก่ที่ถูกทำลายนั้นหรือเจ้าพ่อคำสายนั้นเป็นสิ่งที่ชาวบ้าน
เคารพนับถือเป็นอย่างมากแต่กลับถูกกระทำแบบจิตไร้จิตสำนึกแบบนี้
ขณะที่นายวิรพันธ์เนี่ยได้มีการรับสารภาพรู้จักตัวเองเนี่ย
เมาขาดสติจริงนะฮะก็เลยทำการที่ไม่สมควรนะฮะ
จึงอยากขอโทษชาวบ้านทุกคนที่เคารพนับถือเฉพาะคำใสด้วย
และขอรับผิดชอบการกระทำของตนเอง
การซ่อมแซมรูปปั้นไก่ให้อยู่ในสภาพเดิมโดยเร็วที่สุด

ทั้งนี้นะตัวแทนชาวบ้านบ้านจำไก่นะครับ
มีการระบุบอกว่าเมื่อผู้ก่อเหตุสำนึกผิดก็ยินดียกโทษให้
แต่หากมีครั้งต่อไปเอาเรื่องถึงที่สุดแน่
นี่คือเสียงของ ชาวบ้านเขาโกรธ ชาวบ้านเขาโกรธ ชาวบ้านโกรธมาก
อยากจะแนะนำอยากจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่กระโดดถีบเนี่ยนะฮะ
คุณเหรอไม่แนะนำคนที่โดดถีบ

ก็หมอปลาชอบนะชอบทุบสารเนี่ย ทุบสารลื้อสารนะ

เขาทุบเขาก็ไปไหว้เขาทุบนู่นนี่นั่น
ก็แก้ให้ว่างั้น แก้ให้ก็ไปแก้ที่บ้านผม

อยู่ช่วง ช่วงขาขึ้นเนี่ย
แต่จะพูดแล้วว่าเรื่องเรื่องไก่ไก่เนี่ย
มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าวัดไอ้ไข่อะ เขาเอาไก่อะ ไปไปถมเพื่อที่จะอ่าของคุณน่ะเหรอที่คุณไป

เพราะอะไรรู้ไหมเหมือนเด็กหวงของเล่นอย่างนี้

ที่แบบเกิดจากโซเชียลเกิดจากโซเชียลมีเดียนี้เยอะเหลือเกิน
โดยไปเคาะคุณใช้แอปพลิเคชันหาคู่บ้างไหม

ลูกน้องฉันแต่ละคนที่วันๆหาคู่กันตามแอปพลิเคชัน

พวกคุณชอบไปเขย่าแล้วก็ไปเดิน

เห็นทีอีตึกแต่งทั้งแต่งหน้าก็เขย่าทั้งวัน

มีคนอยู่ข้างก็จะจิ้งแล้วก็คุยกัน
เออไปเนี่ยไปลูกผู้ช่วยเนี่ย
ตกกลางคืนนี้เปิดแอปพลิเคชันมั่วกันอยู่อย่างนั้นอะ
แล้วมันดีเหรอมันดีเหรอ ก็นี่ไง คุณแองจี้เคยเลือกไหม ไม่เอา เพราะว่ารอแบบเทพประทานให้ดีกว่า ต้องต้องรู้จักการรอครับเพราะว่าการรอสวยงามเสมอ ไม่เอาเหรอ จริงอย่าไป

นะหนูเนี่ยนึกออกไหม พูดจาอะไรนี่
คือครั้งที่แล้วเป็นคุณครูโดนไปเจ็ดล้าน

พลิเคชันนี่แหละเป็นแอปพลิเคชันหาคู่
ปรากฏว่า ตัวแบบว่า
เหมือนแบบว่าเจอปุ๊บเนี่ยโอ้โหมโนภาพเลย
ตัวเองอยู่เชียงใหม่ขับรถมาหาเขาที่อายุทยา

แล้วก็ตัวจริงเนี่ยดันไม่ตรง คือแบบไม่ตรงกับปก
นะฮะนายกประยุทธ์ของเราหล่อกว่าคนเมื่อกี้
โอเคแต่หลงเชื่อว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนดี
สุดท้าย โดนลักรถไปขายอะ
คือเจ้าหน้าที่นะฮะที่อายุทยาเนี่ยได้ร่วมกันสอบปากคำนางสาวเอ
อายุสามสิบปีอาชีพของเขาเนี่ย คือ
เอนี่เป็นนามสมมุติเนาะเป็นผู้ช่วยพยาบาล
หลังจากที่ถูกนายอภิชาติแก้วมณีอายุยี่สิบแปดปี
รู้จักผ่านโปรแกรมแชทหาคู่ล่อลวงนะ
โหลดจากไหน ไม่ไม่ไม่คิดจะโหลดอยากรู้ว่ามันทำยังไง ก็ไม่อยากเราคิดอยากคิดจะโหลด คือล่อลวงเนี่ย
ให้ขับรถมาจากเชียงใหม่มาที่อายุทยา
ก่อนขโมยรถมาถึงปุ๊บผู้หญิงอุตส่าห์ขับรถมาเหนื่อย
ขโมยรถหลบหนีไปโชคดีโชคดีคุณ
ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาได้
แต่ก่อนที่แบบว่าความคิดของผู้ต้องหาคืออะไรไหมจะเอารถไปแปรสภาพ
แล้วเอาไปขาย นี่มืออาชีพแล้วนะใช่ไหม น่ากลัว
ผู้หญิงเนี่ยเอาไปแยกชิ้นส่วนผู้หญิงเนี่ย
เขายอมรับว่ารู้จักกับผู้ต้องหาเนี่ย
ผ่านโปรแกรมแชทเนี่ยอาทิตย์เดียว
โดยฝ่ายชายเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผ
ค้าขายเสื้อผ้าแบรนด์เนม นะใช้ภาพโปรไฟล์นี่โอ้โห ละถวยอะ เป็นลูกครึ่งหนุ่มหล่อลูกครึ่งเลยเออเออเออ หล่อเลย หล่อมาก

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ชายเนี่ยได้เดินทางมาหาตนที่เชียงใหม่ด้วยนะ
อ๋อเขามีการแลกเปลี่ยนแล้ว ถูก
แม้หน้าตาเนี่ยเอาตรงมาถึงปุ๊บมันก็ไม่ได้ตรงกับโปรไฟล์มันก็ไม่ตรงกับโปรไฟล์
แต่โอ้โหดูสิผู้ชายอะอุตส่าห์ทอแบบ

ผู้ชายเนี่ยอุตส่าห์แบบโอ้โหมาหาตัวเองจากถึงเชียงใหม่
เป็นคนดีเนาะเดินทางมาตั้งไกล
ตนก็ได้ขับรถมาส่งที่อายุทยา
หนึ่งอาทิตย์นะผู้ชายไปหาที่เชียงใหม่

จนมาถึงบริเวณตลาดแกนที่จังหวัดอำเภออุทัย

อนแรมมาจากเชียงใหม่ไง หิวหิวหิว

แต่ปรากฏว่าเมื่อเดินทางกลับมา
ผู้ชายขับรถโกเว้นก่อนค่ะ

ตัวเองเก่งกว่าสติมาปัญญาเกิดนางโทรแจ้งตำรวจเลย
บอกว่าเนี่ยรถหนูโดนเอาไปให้ตำรวจช่วยสกัดจับ
อยากฝากถึงผู้หญิงและฉันขอเสริมว่ากระเทยและเก้ง
ที่เล่นโปรแกรมแชทลักษณะนี้นะฮะ
หนึ่งตรวจสอบข้อมูลอีกฝ่ายให้ดีก่อน
อย่างโง่อย่าหลงเชื่ออะไรง่าย

นี่เขาเจอตัว ว่าไม่ได้นะ เขาก็เจอตัวน่ะ เจอ ทุกวันนี้

ว่าคนในที่สุดตำรวจจับได้ โชคดีที่ตำรวจจับได้เออเออ

ผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้ล่อลวงผู้เสียหาย
เพื่อหวังจะขโมยรถอย่างเดียวเลย
เพื่อจะนำไปขายนะไปขายตำรวจ
จึงแจ้งไปขายตำรวจด้วยนะ
ขายตำรวจ เอารถไปขายตำรวจ เขาว่าแต่

ตำรวจบอกไม่ใช่คือเหมือนพูดวกไปวนมา
แล้วก็ที่จริงข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน

และก็จะขยายผลว่าผู้ต้องต้องหาอะไรเนี่ย

รวมทั้งช่องทางในการนำรถยนต์ไปขาย
แล้วก็ผู้เสียหายที่เคยถูกผู้ต้องหารายนี้ล่อลวงเนี่ย
สามารถเข้าไปแจ้งความได้นะฮะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่าถ้าสมมุติ

ใครเคยเจอกรุณามาตำรวจรออยู่
คนเราบทมันจะดังเนี่ยมันฉุดไม่อยู่จริง แน่นอน
จริงคนอื่นเปิดหน้ากากมามันก็ไม่ได้ดังขนาดนี้

เขาฮอตกว่าคุณคุณทอมอีกนะตอนนี้นะ ก็ใช่ไง
ผลิตโชคกลายเป็นแบบว่าอีกหนึ่งคนที่แบบว่าคิวงานเนี่ย

คือเป๊กผลิตโชคแล้วก็สล็อตแมชชีนเนี่ยเป็นตัวแทนศิลปินไทยนะฮะไปร่วมชิงรางวัลศิลปินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยอดเยี่ยม
ลอนดอนเลย ถูกนะประกาศรายชื่อเจ็ดศิลปินที่ได้ชิงรางวัลศิลปินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยอดเยี่ยมเนี่ยนะ
ประจำปีนี้แล้วโดยวงล็อกอย่าง Slot Machine เนี่ยได้รับเลือกให้เข้าชิงกับคุณเป๊กผลิตโชค
ที่ผ่านเข้ารอบจากคะแนนโหวตนะจากแฟนนี่คือมันคะแนนโหวตไง
แสดงว่าแฟนคลับเขาเยอะ แฟนคลับเนี่ยนะฮะในเรียกว่าในโซเชียล
เสาก็มันเลือกถ้าสมมติเอาการบวชเนี่ยเป๊กผลิตโชคเขามีแฟนคลับที่เหนียวแน่นมาก
เขาเรียกเขาเรียกคุณคุณอะไรนะคุณหลวงคุณหลวงเป๊ก
สำหรับ Slot Machine เนี่ยเป็นวงดนตรีที่มีสมาชิก สี่ คน ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะ นานแล้วนะ
มดดำชอบมากเลย มดดำชอบ สิบกว่าปีแล้วนะ สิบสามปีแล้ววงนี้ เนาะ

หนุ่มหนูได้ห้าแสนแน่ตลอดแตก
เพราะฉะนั้น สิบสอง พฤศจิกายนนี้ที่กูอีบ้าจะมาพูดทำไมตอนนี้เลยอีบ้าผีหนุ่ม
คือ สิบสอง พฤศจิกายนที่ลอนดอนที่อังกฤษ

ก็ไทยทั้งคู่แต่ก็คือมันก็ คือทางด้านของเราเหรออ๋อ
ส่วนคุณบอยปกรณ์ไปทอดกระถิ่นคุณรู้ป่ะยอดเท่าไหร่

ทำไมจะต้องบอกไว้ก่อนไม่รู้ก่อน ขอด่าแทนนะฮะ
เขาเป็นคนที่ชอบทำบุญมากสายบุญเหมือนกันนะคะคุณบอยปกรณ์เนี่ย
ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาเนี่ยแท็กทีมกับครอบครัวฉัตรบริรักษ์กับคุณแม่
คุณหน่องและคุณพัฒน์แล้วก็น้องวันใหม่แฟนคลับด้วยไปทำไปยังวัดใหม่ปลายห้วยที่พิจิตร
ร่วมทำบุญใหญ่ด้วยกันนะคะโดยหนุ่มบอยเนี่ยส่งมอบเงินกระถิ่นที่จะทำโครงการเปิดรับบริจาค
ผู้ใจบุญทำเปิดมาสองปีแล้วก็นำเงินไปสร้างอาคารผู้ป่วยโรงพยาบาลพิจิตร
ยอดทำบุญจากทุกสารทิศรวมแล้วกว่ากว่าสิบล้านบาทโอ้ยสาธุอนุโมทนา
วันนี้ผมได้นำเงิน เออ สี่สิบใครใคร ทำ สิบล้าน ทำเลย ไม่ใช่ ของบอยของบอยที่ได้มาของของของยอดของคุณบอยอย่างเดียวคือ ยอดรวมทั้งหมดอะสี่สิบล้าน ตัวของคุณบอยถูก ซึ่งยอดรวมของกองกฐินของคุณ ตัวบอย ของบอยได้มา อ๋อที่เขามีหลายสาย อ่า
มีคุณหนุ่ยพระรมพักดีด้วยที่เป็นที่เป็นสายบุญอันนี้นะฮะ
ก็ยอดรวมกองกระถิ่นทั้งหมดเนี่ยโอ้โหมาหลายสายได้สี่สิบล้านเลย

นี่นำไปก่อสร้างอาคารผู้ป่วยค่ะ ทำบ้างสิ ครับ

พรุ่งนี้งดออกอากาศมาพบกันอีกทีวันพฤหัส

กลับมาเจอกันมะดำขอกลับมานู่นเลย

กลับมาสิ้นเดือนกันเลยกลับมาเจอว่ามีทีสิ้นเดือนเลย